พี่จ้าพี่จ้าพี่

ถ้าคุณพี่รู้ไว้
จะแบ่งเงินที่เหลือเก็บ

กราบพระก่อนนอนตอนลาตรี
ภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวย
ถ้าเมื่อไหลไปดู

ให้หนูไปด้วย
พี่อย่าลืมชวนหนู

สวนลุมและให้ไอ้หนุ่มงงงวย
พี่จ้าพี่จ้าพี่
งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย
ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่
ดวงไม่เล่เกินไปพี่คงถูกหวย
อยากเห็นบ้านเมืองเฮืองโอลาน
คงจะเทียมวิมานเพราะทุกย่านคนรวย
ถ้าเมื่อไหร่ไปดู
นะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วย
พี่อย่าลืมชวนหนู
ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
หนูจะให้ช่างเขาแต่งใบหน้า
แล้วไปซื้อคนตาเอามาใส่ให้สวย
ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
ถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย